สัปดาห์ใหม่ลักษณะอากาศไทยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
ในหลายจุดหลายพื้นที่เรามาตรวจสอบกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้
สุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนที่ยังคงพัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
สุดสัปดาห์นี้อ่อนกำลังลงไปนะครับแต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเป็นระดับปานกลาง
แน่นอนครับก็จะทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นตกมากขึ้น
นอกจากนี้เองในช่วงบ่ายแก่เย็นก็จะมีกระแสลมจากทางทิศใต้นะครับ
หอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ชื้นเหล่านี้เมื่อสะสมตัวเยอะเข้าก็จะสามารถทำให้เกิดฝนได้ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
โดยเฉพาะช่วงเย็นเป็นต้นไปไปจนถึงช่วงค่ำ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
อกจากนี้เองตอนบนของประเทศไทยหลังจากนี้เป็นต้นไป
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าก็จะมีการก่อตัวของหย่อมฝน
หรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนมีโอกาสเกิดฝนมากยิ่งขึ้น

ตอนนี้เองจุดที่มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
ตอนบนจนถึงตอนกลางแถวบริเวณจังหวัดตากอุทัยธานีนะครับ

ในบริเวณพื้นที่จังหวัดสุราธานีตรังแล้วก็สตูน
พื้นที่เหล่านี้เองคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกภายในหนึ่งชั่วโมงนี้
ใครที่จะออกจากบ้านระวังกันหน่อยนะครับ
มาดูการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ในช่วงเที่ยงวันนี้มี โอกาสตกในบริเวณพื้นที่ระนองพังงาภูเก็ตนะครับ

ส่วนช่วงเย็นวันนี้ก็จะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างประเทศไทยนะครับ

ช่วงสายวันนี้อาจจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่
ในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางภาคอีสาน
หลังจากนั้นครับช่วงเย็นครับ
กลุ่มฝนนั้นจะเริ่มไปตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
สังเกตว่าตกหนักเลยทีเดียวนะครับหลายจุด
อุดรธานีมุกดาหารร้อยเอ็ดขอนแก่นอุบลราชธานี

จุดอาจจะตกหนักโดยเฉพาะขอนแก่นอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนที่มีการคาดการณ์ว่าจะตก

ส่วนนี้เป็นปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับจากการตรวจสอบก็พบว่า

ก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย

แถวบริเวณจังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราช

ส่วนในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางนั้น

ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากการตรวจสอบ
วันนี้โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนก็คือช่วงเย็นไปจนถึงช่วงหัวค่ำนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นวันนี้
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพรวมถึงการติดตามพยากรณากาศ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ